จะเป็นพื้นที่ไหนก็ตามถ้าน้ำท่วมหลายวัน

แต่พอน้ำนิ่งแล้วมันเน่า

เหม็นแล้วคันแล้วครับคุณผู้ชม
พระคุณเจ้าต้องเอาเรือ

นะฮะนี่ครับแจกของให้ชาวบ้านแล้ว
พระครูวินัยทรวรชัดนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดป่ารัตนมงคลนะครับ
อยู่ที่ตะบนศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นำคณะพระสงฆ์นะครับ
แล้วก็ญาติธรรมเอาข้าวสารอาหารแห้งนมขนม๑๒๐ชุด
น้ำดื่มอีกร้อยโหลนะ ลงเรือไปมอบบรรเทาทุกข์ให้แก่ผู้ประสบภัยครับ โอ้โห
ที่ติดอยู่ในบ้านบึงอีเท่าบ้านแก่บ้านท่าแก่ขออภัยฮะ
แล้วก็เอาไข่ไก่เครื่องปรุงรสไปมอบให้กองอำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ที่เทศบาลเมืองศิลาด้วย คือที่นี่เนี่ยจัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ครับ
โอ้โหนี่คุณยายลุยน้ำมารับของเลย ฮะ นายสุริยนต์ติวเฮืองเขาเป็นประธานสภาเทศบาลตำบลศิลา
เล่าบอกว่าพื้นที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้ว
ที่ไหนบ้างล่ะบ้านห้วยสันบ้านบึงอีเท่าบ้านดงพองบ้านท่าแก่
บางจุดสองเมตรกว่าครับคุณนักข่าวต้องอพยพ ประชาชนเนี่ย
รวมกว่า หนึ่งพันสองร้อย ครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยแล้ว
ส่วนภาพรวมปริมาณน้ำนะครับที่มันท่วมพื้นที่ทางการเกษตรเนี่ย
ท่วมไปกว่า แปดพัน ไร่ฮะอันนี้เฉพาะตำบลศิลานะครับ
ซึ่งจากน้ำที่ท่วมขังมันเริ่มเหม็นครับ เหม็นครับ ค่ะ
ชาวบ้านตอนนี้คันยิบระหว่างนิ้วเท้านะ
แล้วก็มีผื่นคันตุ่มขึ้นมาแล้วนะครับ
โอ้โหเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปดูแลอย่างจริงจังนะฮะ อืม
ส่วนที่อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดครับซึ่งเป็นจุดรับน้ำชีจุดแรก
ล่าสุดปริมาณน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนไปแล้วกว่าหกร้อยห้าสิบหลังคาเรือนครับ
พื้นที่ห้าตำบลตำบลไหนบ้างอะ
ดงสิงดินดำม่วงลาดผักแว่นแล้วก็แสนชาติ
นาข้าวถูกน้ำท่วมกว่าสองหมื่นไร่ครับ
ภาพรวมเนี่ยนะฮะการเกิดอุทธกภัยในสิบสี่อำเภอของร้อยเอ็ดนะครับ
ชาวบ้านเดือดร้อนกว่า หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครัวเรือนด้วยกันโอ้ยคุณตา
คุณตา ระวังระวังคุณตาโอ้โห

เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดพนักงานปลาปลามาช่วยกันเนี่ยฮะ
กรอกกระสอบทรายเพื่อวางเป็นแนวกั้น
ไม่ให้น้ำชีมันท้นตะหลิ่งในพื้นที่เสี่ยง
รวมทั้งบนถนนถีนานนท์นะครับสายร้อยเอ็ดกาลสิน
ช่วงปากทางเข้าเป็นบ้านดินแดงที่ตะบนดงสิง

ชาวบ้านบ้านดินดำเนี่ยนะอบพยพมาอาศัยเพลิงพักชั่วคราว
เนื่องจากน้ำเนี่ยที่บ้านสูงกว่าสองเมตรแล้วครับ
ต้องมาอยู่ตรงนี้ก่อน ไม่สามารถใช้ห้องน้ำได้บางครอบครัวก็ยังอาศัยอยู่บนชั้นสองนะครับ ค่ะ
เนื่องจากในหมู่บ้านมีกระแสน้ำไหลเชี่ยว แล้วบ้านมีคนแก่ทำไงครับ
บ้านที่มีคนแก่มีผู้ป่วยมีเด็กต้องออกมาอยู่ข้างนอก
ต้องทิ้งออกมา นะฮะคุณป้าประนอมนามศักดิ์อายุหกสิบห้าปีชาวบ้านดินดำเล่าบอกว่า ค่ะ
ในช่วงสัปดาห์นี้ระดับน้ำในชีเนี่ยมันสูงอย่างต่อเนื่องเลยวันละสิบเซนป้านับอยู่สิบเซนสิบเซน
บ้านของป้าถูกน้ำท่วมสูงกว่าสองเมตรแล้วหลานเอ้ย
ตัดสินใจออกมาแล้วเนื่องจากหลานสองคนแล้วก็สามีเนี่ยสร้างเพลิงพัก
ก็พออยู่ได้ไปก่อนฮะนี่คือสถานการณ์น้ำนะครับคุณผู้ชมครับ
ผมไล่มาตั้งแต่ขอนแก่นยันร้อยเอ็ดครับ ค่ะ